ไปแล้วแต่สองตายายเนี่ยยังไม่เจอล่าสุดวันนี้วันที่สี่ของการค้นหาเจอแล้วนะฮะเสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ เจอเลยครับไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นะครับโอเค เราไป นะ โอเคนะ พาน้องกลับ เราทุกคน โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ ไป ไป กลับบ้าน กลับบ้าน ไป พาน้องกลับไปลูก ไปรอรับ
ลูกสาวมาเห็น ศพของพ่อกับแม่ก็ร้องไห้แล้วฮะ ถูกน้ำป่าพัดศูนย์หายมาสี่วันนะครับ
วันนี้เพิ่งเจอนะครับ จุดที่เจอเนี่ยห่างจากบ้านมาประมาณสามกิโลเมตรนะฮะ
ลูกสาวนี่ร้องไห้นะจนแทบเป็นลมนะฮะ

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปลำเลียงศพของสองตายายออกมาจุดที่เจอนะฮะ
ก็คือนายสำเนียงอธมพรมราชอายุหกสิบห้าปีกับภรรยาคือนางโออายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
ทั้งคู่ถูกน้ำป่าพัดมานะครับ เมื่อคืนสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยตอนนั้นนอนหลับอยู่ในบ้านนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
คือสภาพบ้านเนี่ยตอนนั้นบ้านเนี่ยถูกน้ำพัดไปทั้งหลังนะค่ะ
คือบ้านเนี่ยไม่ไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยอะบ้านอะนะครับ
เจ้าหน้าที่หานายสำเนียงกับนางโอสองสามีภรรยาอยู่สี่วัน
สี่วันนี้คือรวมวันนี้ด้วยนะครับ ก็มาเจอศพนะฮะ
คือตอนที่ออกค้นหาในวันนี้เนี่ยคือน้ำเนี่ยแห้งหมดแล้วนะ
แต่เส้นทางแถวนี้น้ำมันพัดมาหมดน้ำป่าพัดไหลมาหมดนะครับ
เจ้าหน้าที่หามาเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมานะครับ
แล้วมีแมลงวันบินว่อนแถวนี้เลยแถวจุดเจอศพเนี่ยห่างจากบ้านสามกิโลเมตร
ที่เป็นร่องรอยของน้ำป่าตรงบริเวณป่าไผ่ แล้วก็เจอศพนะฮะ
ทั้งคู่เนี่ยศพอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเมตรตรงจุดนี้นะครับ
นางนายสำเนียงกับนางโอนะครับทั้งสองเนี่ย
ในคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมมันเป็นกลางดึก
เนื่องหนึ่งพฤศจิกายนแล้วนะครับตอนนั้นก็นอนหลับอยู่ในบ้าน
อยู่กับหลานรวมแล้วสี่คน ตอนที่น้ำป่าพัดมาเนี่ยนะครับ
ไหลทะลักเข้าบ้านเนี่ยหลานสองคนเนี่ย
วิ่งหนีขึ้นถนนได้ทันค่ะนะหลานบอกว่าตากับยายเนี่ย
หนีกันไม่ทัน เนื่องจากอายุมากแล้ววิ่งไม่ไหวนะครับ
ทีนี้ก็เลยถูกน้ำเนี่ยพัดหายไป
พอหายไปปุ๊บชาวบ้านแล้วก็ญาตินะครับ
ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีคนหายค่ะวันรุ่งขึ้นครับ
ก็ระดมค้นหากันตลอดทั้งวันแต่ไม่เจอนะฮะ
ก็หยุดปฏิบัติการค้นหากันไปในวันนั้นนะครับ
เช้าวันต่อมาสามพฤศจิกายนก็หาต่อนะครับ
วันนี้มีสุนัขของทหารมาช่วยดมกลิ่นด้วย
หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งเบาะแสว่า เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันโชยมานะ
จนกระทั่งวันนี้ครับสี่พฤศจิกายนครับก็ไปเจอศพนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ออกค้นหาเนี่ยเดินมาเดินมาแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ย
โชยมาแรงมาก แล้วเห็นจุดที่มีแมลงวันเนี่ยมันบินว่อนอยู่เลยนะฮะ
เป็นจุดกอไผ่นะครับก็เลยเข้าไปดูก็พบศพนะฮะ
ที่ศพนี่แมลงวันนี่ก็ตอมอยู่แล้วฮะ เพราะว่าก็สามสี่วันแล้วนะครับ ค่ะ
วันนี้เจอศพแล้วนะฮะคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านบุพรามนะครับพื้นที่หมู่สามตะบนบุพราม
อำเภอนาดีจังหวัดปลาจีนบุรีนะฮะเป็นจุดที่คาดว่า
ร่างสองตายายจะถูกน้ำป่าพัดมานะครับ ตอนที่เราไปเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่เจอ
ที่คุณจิรายุทธ์ลงพื้นที่ไปนะฮะชาวบ้านเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ช่วยค้นหากันวันนี้
ตั้งแต่เช้าอะสามร้อยกว่าคนนะครับ การลงพื้นที่วันนี้ก็เป็นการปูพรมค้นหาอย่างละเอียดนะครับ
นายศักดาหงษาผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลบุพรามเป็นหัวหน้าชุดในการค้นหา
หลังจากที่เราก็ติดตามชุดค้นหากันไปเนี่ยฮะ คุณจิรายุทธ์ไปสภาพพื้นที่มันก็ลำบาก
บางจุดน้ำก็ยังขังอยู่นะครับ ไม่กี่นาทีเท่านั้นฮะ
ชาวบ้านไปเจอฮะ เจอ ศพของนายสำเนียงกับนางโอ สองสามีภรรยานะครับ
แต่ทีแรกที่เจอศพเนี่ยไปเจอศพอยู่ใต้กอไผ่ติดกับสวนมะละกอนะฮะ ค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านของผู้ที่ศูนย์หายไปสามกิโลเมตรแต่ตอนนั้นก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ ว่าจะเป็นศพของใคร
รู้แต่ว่าเจอสองศพ เจ้าหน้าที่กับชุดค้นหาก็เข้าไปนะครับเข้าไปถึงก็ เจอศพแล้ว
ก็ตามญาติของผู้สูญหายให้มายืนยันว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ
หลังจากนั้นครับ จุดหนึ่งเนี่ยเจอนายสำเนียงนะ
ไปอีกสักสองร้อยเมตรเนี่ยบริเวณหลังวัดพฤกษารามนะฮะ
ก็เจอนางโอนะฮะศพของนางโอติดอยู่ใต้กอไผ่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีขอนไม้ด้วยซึ่งจุดสองจุดเนี้ยที่เจอเนี่ย
การเอาออกมาก็ค่อนข้างลำบากนะฮะก็อย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับ
มีขอนไม้ทับอยู่หลายชั้นด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ต้องตัดกิ่งไม้นะ
เกรงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ระมัดระวังเนี่ย
มีดหรือว่ากิ่งไม้ไปโดนศพ เป็นบาดแผลอะไรขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวก็จะตรวจพิสูจน์ยากค่ะนะครับสุดท้ายแล้วก็
นำทั้งศพของนายสำเนียงกับนางโอเนี่ยออกมาได้ใช้เวลาอยู่สักสามสิบนาทีนะครับ
หลังจากนั้นก็ต้องไปตามญาติตามลูกสาวของผู้ตายทั้งสอง
หรือว่าผู้สูญหายทั้งสองเนี่ยให้เขามายืนยันก่อนว่าตกลงแล้วใช่หรือไม่ใช่
มนะคะ คือทีนี้ค่ะตัวลูกสาวของคุณตาคุณยายเนี่ยนะคะ
นางสาวธิดาอายุสามสิบเอ็ดปีก็ไปที่จุดที่พบศพนะคะ
ก็ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะก็ไปเพื่อยืนยันกับเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
ศพที่เจอเป็นพ่อกับแม่ของเธอนะคะเธอเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าทันทีที่เห็นร่างนะคะเธอรู้เลยว่านี่คือพ่อกับแม่ของเธอ
ใช่เลยเพราะเธอจำได้หมดทั้งรูปร่างสีผิวนะคะ
ทำใจไม่ได้จริงสูญเสียพ่อกับแม่จากเหตุการณ์นี้
ทุกอย่างมันเร็วเกินไปค่ะคือวันเกิดเรื่องก็รู้จากญาตินะคะ
ที่นอนอยู่กับพ่อแม่แล้วก็หลานอีกคนนึงคือคืนวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ก็กำลังหลับกันอยู่ในบ้านทุกคนนะคะ คือญาติของเธอเนี่ยที่นอนอยู่
ได้กลิ่นดินโครน แป๊บเดียวน้ำป่ามาเลยนะคะ
มาเร็วมากพังบ้านทั้งหลัง ญาติกับหลานเนี่ย
หนีขึ้นถนนได้ทันแต่พ่อกับแม่หนีไม่ทัน
น้ำป่าก็เลยพัดไปเลยนะคะนางสาวธิดาบอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ
ยังไปทำบุญกระถิ่นกันอยู่เลยทุกคนยังสนุกสนานเฮฮามีความสุข
พอมาเจอเรื่องนี้พูดไม่ออกเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เธอจะอยู่ยังไงเพราะสิ่งที่เธอวางแผนเอาไว้มันพังไปหมดแล้วนะคะ
บ้านก็น้ำซัดพังไปหมดพ่อกับแม่ก็มาเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะจะสร้างกันใหม่ยังไงก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแล
เธอก็บอกว่าเบื้องต้นนะตอนนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณชาวบ้าน
มาช่วยกันค้นหาพ่อกับแม่ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ค่ะ
ยืนยันได้หรอกว่าใช่ค่ะ ดูจากอะไร ดูจาก
ทุกรูปร่างสีผิวค่ะ พอเจอศพพ่อเสร็จ
สักพักหนึ่ง กลับบ้านไปก่อน แล้วก็เขาบอกว่าเจอแม่ก็เลยอยากมาเห็น
อยากมาเห็นครั้งสุดท้ายค่ะ พอมาเห็นครั้งสุดท้ายเป็นไงบ้างพี่
ไม่เหลืออะไรแล้วพี่ ไม่เหลือทั้งสองคนเลย

มันมันหมดไปเลยอะพี่มันไม่เหลืออะไรเลยอะ
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเจอศพเนี่ยนะคะก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นค่ะ
ป้าน้อยเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพ
อะค่ะป้าน้อยคือนางทองยุบบุตรดีวงอายุหกสิบ
น้อยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา นายสำเนียงมาเข้าฝันนะคะ
ในฝันเนี่ยก็คืออยู่ที่บริเวณป่ากล้วยหลังบ้าน นายสำเนียงเดินมาหา
เดินมาคนเดียวนะคะ แล้วก็เรียกชื่อบอกน้อยน้อยน้อยเรียกชื่อแบบนี้ ครับ
พอเช้าเธอก็เลยบอกเรื่องนี้เรื่องที่ฝันให้ลูกชายรู้
เธอก็บอกลูกชายว่างั้นเราช่วยกันออกไปดูหน่อย ไปดูกันหน่อยว่าเผื่อจะเจอร่างของนายสำเนียง
เพราะว่าฝันถึงนายสำเนียงมาเรียกเฉยเลยลูกชายก็ออกไปดูค่ะ
ออกไปแค่ครึ่งชั่วโมงเจอร่างของนายสำเนียงจริงติดอยู่ใต้กอไผ่
อยู่ติดกับสวนมะละกอหลังบ้านเธอก็เลยบอกว่าโอ้โหที่นายสำเนียงมาเข้าฝัน
อาจจะเป็นเพราะติดอยู่ในกอไผ่หลายวันอยากจะออกมาก็เลยมาเข้าฝันเพื่อให้ออกไปตามหาแถวนั้น
ฝันว่าแกมาเรียกหาเรียกชื่อน้อยน้อยสองสามครั้ง ก็เลย ตื่นขึ้นก็เลยนอนต่อ
แกถ้าแกตายไปหลายวันแล้วก็ให้เขาเจอศพเถอะเขาหากันลำบากมาเรียกชื่ออย่างเดียว
สงสัยเขาจะกลับบ้านเขาไม่ถูกอะ อ่าแล้วจุดเจอศพอืม
อยู่หลังบ้านคุณป้าที่บอกกับเราเลย ใช่หลังบ้านป้าน้อยเลยค่ะ
ที่มาเข้าฝันเมื่อคืนใช่นะฮะขณะที่นางสำรวยสอนสิทธิ์นะครับ
อายุหกสิบนะฮะนางสำรวยนี่เป็นน้องสะพ้ายของผู้ตายนะครับ
เป็นคนที่ร่วมค้นหาด้วยนะครับบอกว่าหลังจากเจอศพนายสำเนียง
เธอก็เดินออกตามศพของนางโอต่อทันที จนไปถึงป่าไผ่หวาน
อยู่หลังวัดพฤกษารามนะครับตอนนั้นเธอก็ภาวนาว่า
ถ้าหากนางโอได้ยินเธอเนี่ยขอให้มาบอกว่าอยู่ตรงไหน
เพื่อที่จะได้ให้ชาวบ้านที่ค้นหาเนี่ยมาหลายวันเนี่ยได้เจอสักที
จากนั้นมีกลิ่นศพ ลอยมาเข้าจมูกเธอซึ่งลอยมาจากซากขอนไม้และกิ่งไผ่ที่ทับกันอยู่
โดยซากขอนไม้ตรงนี้เนี่ยนะครับนางสำรวยบอกว่าความจริงเนี่ย
เคยมีคนมาหาแล้วนะแต่ไม่เจออะไรนะฮะ
เธอตัดสินใจเดินมาดูอีกรอบนึงพอก้มลงไปเพื่อจะดูใต้ซากกิ่งไม้
เพราะว่าได้กลิ่นลอยมาแล้วนะฮะลักษณะกลิ่นศพนะครับ
แมลงวันเป็นฝูงเนี่ยบินออกมาเนี่ย
คือถึงขั้นบินออกมาแล้วชนหน้าเธอเลยอะค่ะฝูงแมลงวันอะ
แล้วเธอก็เห็นร่างของนางโอทันทีนะครับ
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้มายังจุดที่เจอศพ
เพราะกลิ่นมันจะตีจมูกยายว่าพี่นางเอ้ยเจอตะเลียงน่ะเด้อให้เห็นเด้อ
อย่าไกลกันเด้อเพราะจะได้เอาไปวัดด้วยกัน

แล้วยายเดินมาคนเดียวก็มาถึงกอไม้ไผ่ก็มุดหัวเข้าไป
ทีนี้ก็เลยให้ผู้ชายคนนั้นขึ้นไปดูข้างบน
พอดีพวกนั้นเขาก็มาแตกคือกันมาพอดี อะไรเหมือนโดนใจเราไหม เหมือนพ่อยากเขาเป็นพี่น้องกันไงนี่เขานี่กับหลานนี่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตะบนบุพรามที่เป็นหัวหน้าชุดในการค้นหานะครับ
บอกว่าเดิมเนี่ยแผนการค้นหาวันนี้ก็คือการค้นหาแบบปูพรมนะครับ

ก็เลยไปจุดทูบขอเข้ามาพระแม่ธรณีพระแม่คงคา
หลังจากนั้นไม่ถึงห้านาทีก็ไปเจอศพนายสำเนียงก่อนนะครับ
ก่อนจะมาเจอศพนางโอภรรยา
หลังจากที่เจอศพตรงนี้นะฮะนี่คือจุดที่เจอศพของคุณตานะฮะ
สำเนียงนะครับ แล้วถึงไปเจอศพของคุณยายก็คือนางโอนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลังจากที่พบศพทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าภารกิจของชุดค้นหาเสร็จสิ้นแล้ว
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยนะฮะ
ขอบคุณชาวบ้านทุกคนที่ช่วยกันออกตามหาตั้งแต่วันแรก

เมื่อเช้าผมก็ได้ไปจุดทูบบนบานสารเก่านะครับ
ขอคำมาเจ้าแม่คงคาเจ้าแม่ธรณีนะครับ
ขอร่างขอศพท่านคืนนะครับ

ก็คาดหวังว่าจะเจอนะครับ
ก็จุดทูปได้ประมาณสัก ห้า ห้านาทีนะครับ

วันที่สองเราเคยมาเดินสำรวจแล้วบริเวณนี้

เราดูทุกวัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งศพของ
นายสำเนียงกับนางโอเนี่ยไปตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนก่อน
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศปราจินบุรีนะฮะอืม
ก็ต้องชนะสูตรให้ชัดเจนตามขั้นตอน

ก่อนจะมอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ